ไปเที่ยวสิงคโปร์กันหน่อยนะครับเครื่องดื่มช้างเขาชูความเป็นไทยนะครับ
ในการใช้กลยุทธ์นี้ขนทั้งศิลปินขนทั้งศิลปะวัฒนธรรมไทยครับ
เผยแพร่เพื่อหวังจะถ่ายทอดรสชาติความเป็นไทยแบบครบรสเลยนะครับ
บีบอยแรปเปอร์สายเลือดไทยพร้อมทั้งเซเลบและศิลปินจากไทย
ขนศิลปะแนวสตรีทอาร์ตจากบ้านเกิดไปโชว์ให้ชาวสิงคโปร์
ได้สัมผัสถึงถิ่นในงาน ช้างโอเวอร์พลันซ์
โดยกิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการตลาดของช้าง
ที่ต้องการนำความเป็นไทยไปบุกตลาดในต่างแดน
ภายใต้คอนเซปต์ เปิดประสบการณ์ใหม่เหนือจินตนาการ
ระบุว่าศิลปินแบบสตรีทอาร์ตของไทยเข้าถึงคนมาแล้วทั่วโลก
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่และสังคมคนเมือง
ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของช้างสิงคโปร์
โดยช้างเริ่มบุกตลาดสิงคโปร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มองเห็นศักยภาพของประเทศนี้
ที่มีการพัฒนาแล้วและมีศักยภาพในการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
เทียบเท่ากับกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษ
และนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา

ผลศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบนี้นะคะ
โชว์ให้กับคนรุ่นใหม่ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดค่ะ

ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมากเลยทีเดียวค่ะ
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม
ที่แสดงความเป็นไทยได้เป็นอย่างดี
ได้นำสองยอดนักชกมวยไทย

ขึ้นชกกับชาริลกาและแบรนดอนอึง
นักมวยชื่อดังจากประเทศสิงคโปร์
เรียกเสียงเห่ได้ตลอดทั้งงาน
ที่รวมเหล่าศิลปินและดีเจสุดฮิป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน